อะ พี่น้องยิงกันตายค่ะน้องคนรองยิงพี่คนโต
คุณผู้ชมฟังสาเหตุแล้วอาจจะตกใจว่าถามจริงตายเพราะแค่นี้เนี่ยนะ
ทำไมฮะ สาเหตุก็คือว่าเพราะพี่ชายไม่ยอมเติมน้ำมันรถอีแตนที่ใช้ด้วยกันค่ะ
อ้าวแค่นี้เลยค่ะเหรอยิงพี่ตายอยู่หน้าตู้เย็นเนี่ยค่ะ
แม่นี่ตกใจช็อกเลยเพราะว่าอ้าวคนฆ่าก็ลูกคนตายก็ลูกนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลกเมื่อวานนี้ตอนสี่ทุ่ม
ชุดพิสูจน์หลักฐานหกพร้อมกับตำรวจสภวัดโบสถ์แล้วก็แพทย์ลงพื้นที่นะคะ
ผู้ตายคือนายเด่นชัยอายุสี่สิบเอ็ดปี มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่คอขวาหนึ่งแห่ง
หัวแตกแล้วก็มีรอยฟกช้ำที่หน้าอกด้วย ตรวจสอบรอบบ้านเนี่ยมีปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ถูกทิ้งไว้ในพงหญ้าห่างจากตัวบ้านสิบเมตร
นี่ค่ะกระบอกนี้เลยนะคะ คุยกับนางจันหอมแม่ของคนตายบอกว่า
คนตายเนี่ยเป็นลูกคนโต ส่วนคนยิงก็เป็นลูกคนรอง ชื่อไพฑูรย์อายุ สามสิบห้า ปี
แม่เล่าบอกว่าแม่เนี่ยอาบน้ำอยู่ตรงห้องน้ำข้างบ้าน
ครับก็ได้ยินแล้วล่ะว่าพี่น้องทะเลาะกันเรื่องน้ำมันรถอีแตนหมด
แล้วไม่มีคนยอมไปเติมคือเกี่ยงกันอะไม่ยอมมีใครไปเติม
สักพักได้ยินเสียงดังปั้งโอ้โหแม่ยังอาบน้ำไม่เสร็จนะอืม
แม่ตกใจนุ่งผ้าถุงขึ้นแล้ววิ่งออกจากห้องน้ำมาดูเลย
จังหวะวิ่งออกมาจากห้องน้ำ แม่เห็นภัยทูลเดินสวนแม่ลงมาโดยไม่ได้พูดอะไรเลย
แม่หันไปทางที่ภัยทูลเดินมาคือหน้าตู้เย็น เห็นเด่นชัยนอนจมกองเลือดอยู่
แม่ทั้งกรี๊ดทั้งร้องไห้ด้วยความตกใจนะคะ แล้วแม่ก็รีบโทรศัพท์แจ้งผู้ใหญ่บ้านทันที
แม่บอกว่าลูกแม่ทั้งสองคนจริงแต่งงานมีเมีย ออกเรือนกันไปแล้วล่ะ
ครับแล้วเลิกกับเมียทั้งคู่เลยกลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกันกับแม่

พี่กับน้องเนอะมันก็อย่างนั้นไม่ไม่รู้จะพูดยังไง

ไม่เมาทะเลาะกัน
ปกติเขาอยู่ด้วยกันแบบนี้กับคุณป้าไหมคะหรือว่าใครอยู่
อยู่นี่แหละอยู่นี่กันเนี่ย

พี่ชาย

นายภัยทูลค่ะหนีไปไม่นาน
ก็ติดต่อผู้ใหญ่บ้านให้มามอบตัวกับตำรวจเมื่อเช้านี้เองนะคะ
ซ่อนตัวอยู่ที่ป่าท้ายหมู่บ้านนะคะ

มีมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ร่วมกันอีกหนึ่งคัน
แล้วก็จะมีเครื่องตัดย่าที่เอาไว้ใช้รับจ้างด้วยเหมือนกัน

เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ภัยทูลเล่าแบบนี้ค่ะ

เมาเหล้าแล้วก็เดินมาหาเรื่องเพราะไม่มีใครเติมน้ำมันรถอีแตน

ผมเองก็เดินไปเปลี่ยนชุดไปหยิบปืนแก๊ปจะไปหาของป่า
อยู่พี่มาจากไหนไม่รู้แย่งปืนแล้วจะเอามายิง
ผมเลยถามกลับบอกว่าอะไรของมึง

พอผมแย่งปืนกลับมาได้ผมก็เลยถามพี่ว่า

จังหวะเดินออกมาเนี่ยแหละ
ปืนลั่นพี่อุ๋ย

เขาตู้เย็นกับทางลงก็นิดเดียวเขาไม่ไม่ตามมาแย่งต่อเหรอ เนี่ยบอกผมจะเข้าป่าครับบอกขี้เกียจทะเลาะกับ เขาก็ไปนั่งทานข้าวต่อ แล้วผมบอกเป้ใส่บาตรใช่ป่ะครับแต่ตัวนี้ขึ้นตอนไหนไม่รู้นะครับแล้วไป เขาไม่ยอมปล่อยมือเขาแย่งเลย

นะคะตำรวจคงดูออกอะค่ะ
ว่าเรื่องที่เล่ามันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่

คือโอ้โห เรื่องนี้คิดนานไหม เพราะเอาจริงๆดูจากสภาพศพก่อนกระสุนเข้าคอใช่ไหมคะ แล้วที่หัวพี่ชายเนี่ยหัวแตกด้วย แถมที่หน้าอกมีรอยฟกช้ำด้วย อ่าอืม ครับ
ลักษณะเหมือนถูกของแข็งกระแทกลำกล้องของปืนคดงอเหมือนไปกระแทกอะไรมา
ตำรวจก็คุมตัวภัยทูลไปสอบสวนเพิ่มแล้วแจ้งความคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ ครับ
ส่วนนางจันหอมแม่ของทั้งคนเจ็บและคนตายนะคะขออภัยคนตายแล้วก็คนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
แม่คือช้ำใจสุดแล้วนะ แต่ก็รีบเร่งจัดเตรียมงานศพให้กับลูกชายอะค่ะ
แล้วก็นี่แม่เพิ่งจะรู้จากผู้สื่อข่าวนี่แหละว่าลูกชายคนรองเนี่ยติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้ว
แม่บอกแม่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแม่ได้ยินแค่เสียงทะเลาะกันแล้วก็เสียงปืน
ส่วนเรื่องจะประกันตัวลูกคนรองออกมาไหมเนี่ยแม่บอกแม่ขอคิดดูก่อนแม่ยังตอบไม่ได้แม่ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่ได้ทำแผนใช่ไหม ค่ะ
เขาถึงจำเป็นต้องทำแผนไงว่าไอ้ท่าทางที่คุณบอก
กับพื้นที่เกิดเหตุกับ จุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันสัมพันธ์กันหรือเปล่า